อีกหนึ่งเหตุการณ์เมาเป็นเหตุนะฮะเป็นเพื่อนบ้านกันบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแท้
ค่ะต่างฝ่ายตั้งต่างตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ฝั่งละสี่ห้าคนคุณผู้ชม
พอเมาปุ๊บแหม่เริ่มเสียงดังเริ่มไม่เข้าหูแล้ว
เป็นเพื่อนบ้านกันแท้นะฮะอีกฝั่งหนึ่งยกพวกมา
เข้ามาบุกทำร้ายร่างกายกันบาดเจ็บกันไปแล้วมีหนึ่งคน
หัวฟาดพื้นหมดสติเสียชีวิตเลย เสียชีวิตเลยจากการแค่ โอ้โห
เสียงดังไม่พอใจกันแค่นั้นเอง

เพื่อนบ้านกันแล้วก่อเหตุปุ๊บหลบหนีไปนะฮะ
ล่าสุดสารออกหมายจับแล้วอันนี้เป็นภาพวงจรปิดของบ้าน
ที่ก็ถูกฝั่งตรงข้ามมาเกาะรั้ว
เนี่ยถามว่าจะหาเรื่องจะทำอะไรกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็คือจริงคือมันมีแค่ปัญหาคือความเมาเป็นเหตุ

สุดท้ายลงมือลงไม้กันแบบนี้บุกเข้ามาทำร้ายกันชุนละมุนครับ

เพราะว่าเขาเป็นคนที่ตัวเล็กกว่าฝั่งตรงข้าม

ทำให้ฝั่งนั้นเหมือนจะได้เปรียบเข้ามารุม
ตอนแรกแค่ถามไปถามมาสุดท้ายมีการลงมือลงไม้กันกระทืบกัน
คนเสื้อดำที่เห็นในภาพเนี่ยล้มแน่นิ่งไป
แล้วโดนกระทืบซ้ำจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองครับ
จริงแล้วสองฝ่ายเขาตั้งวงกินเหล้าอยู่ในบ้านของตัวเอง

บ้านของนายสมพลคือฝั่งที่มีกล้องเนี่ยนะ

ก็พาเพื่อนน้องชายเพื่อนน้องไปนั่งดื่มเหล้ากันหน้าบ้านในรั้วบ้านตัวเองสี่คน
กระทั่งสามทุ่มฝั่งตรงข้ามเริ่มมาเหมือนกันตั้งวงเหมือนกันสี่ห้าคน
ก็ไม่สนใจต่างฝ่ายต่างกินกันไปสักพักกลุ่มผู้ก่อเหตุฝั่งนั้นอะ
เสียงดังขึ้นมาพูดจาท้าทายต่อว่าพวกเขาก่อนประมาณสักเที่ยงคืนได้
ตามในกล้องเลยครับแล้วก็บุกเข้ามาหาเรื่องถึงในบ้านหนึ่งในนั้นคือ
นายทงชัยเป็นเจ้าของบ้านฝั่งตรงข้ามเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วทำงาน
เป็นเทศกิจเขตครองศาลเดินมาถามมีปัญหาอะไรเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาต่างคนต่างเมาอะนะ พอเถียงอ่า ค่ะ
เสียงเริ่มเริ่มดังอารมณ์ก็เริ่มมาสุดท้ายก็ต่อยกันแบบนี้ทำร้ายร่างกายกัน
ละมุนครับหลังเหตุการณ์มันจบลงเนี่ยผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปนะ
แล้วก็มีคนสลบหมดสติไปหนึ่งคน ก็พากันไปแจ้งความกับตำรวจ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบฝ่ายนายสมพลเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยบาดเจ็บไปสาม
นายสมพลเองก็คิ้วแตกมีบาดแผลตามตัวอีกคนนึงชื่อว่านายสมใจ
อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นน้องชายในสมพลนะก็มีบาดแผลแล้วก็จุกแน่น
หน้าอกแล้วก็มีนายชัยลงคนนี้เป็นเพื่อนของเขาเองนะฮะเพื่อนของนาย
สมพลก็บาดเจ็บด้วยคนนี้ถูกกระทืบล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสติ
กู้ชีพกู้ภัยมาช่วยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
อันนี้คือนายสมพลเป็นเจ้าของบ้านตอนตำรวจไปถามก็ยังโอย
แออ้อแอเมาพูดไม่รู้เรื่องยังไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันคืออะไร
นะฮะล่าสุดตำรวจมีการสอบปากคำรวบรวมพยานทั้งหมดแล้ว
แล้วก็เตรียมขอสารออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ข้อหารร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต
และข้อหาร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับ